คุณผู้ชมคะเอ๊วันนี้ที่สวเขาจะยกมือโหวตเนี่ย

หรือควรที่จะยึดความรู้สึกของประชาชนยังไงดี
สวประภาษีค่ะเขามีการโพสต์ในเฟซบุ๊กเลย

สวประภาษีสุฉันทบุตร

เลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ

แต่ว่าก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
เพราะว่ารวมเสียงข้างมากได้มาแปดพักแล้ว
แต่ก็ต้องการเสียงจากสวอีกหกสิบสี่เสียง
ตามรัฐธรรมนูลคือจะต้องให้ได้ สามเจ็ด
แล้วครั้งนี้ก็ตั้งใจเห็นชอบให้นายเศรษฐาเป็นนายก
เพราะติดตามวิสัยทัศน์ช่วงหาเสียง
แล้วก็พักเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นพักอันดับสอง
แม้จะมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ผ่านมา
ทีนี้ พอสวประภาษีโพสต์ไปแล้ว
สะท้อนจากประชาชนกลายเป็นความผิดหวัง
แล้วก็เจ็บปวดกับเพื่อไทยที่ทำไมทำไมไม่ทำตามสัญญา
เคยหาเสียงเอาไว้ไงว่าจะไม่ร่วมงานกับบางพักการเมือง
แล้วก็แนะนำสวประภาษีว่าสวประภาษีคะ

เพราะว่าเพื่อไทยตระบัดสัตว์โกหกหลอกลวงประชาชน

แล้วพักร่วมรัฐบาลก็มีเสียงคือมากเกินไปหรือเปล่า
จะเกิดพระเด็จการรัฐสภาหรือเปล่า
ทีนี้สวประภาษีก็เลยทิ้งท้ายเอาไว้นะ
บอกว่าตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะออกเสียงไม่เห็นชอบ
หรือจะงดออกเสียงตามความต้องการของประชาชน

เพราะว่าเขาก็รวมเสียงข้างมากได้สำเร็จ

จะได้เอาทุกคอมเมนต์ของทุกคนไปตัดสินใจ
อีกครั้งหนึ่งบ่ายสามโมงวันนี้นะคะที่จะ
ว่าเรื่องที่ท่านสวประภาษีตั้งข้อสังเกต
เดี๋ยวบอกว่าอะไรนะเสียงเยอะแล้วจะประเด็จการรัฐสภาหรือเปล่า

เพราะว่าสิบเอ็ดพักผมกลัวจะปวดหัว

ถ้าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมีแนวทางของตัวเอง